กลับมาในเบรกนี้ว่ากันถึงเรื่องความเชื่อหน่อย
คือเราก็เล่ากันมาหลายที่หลายจังหวัดนะเวลาไปเจอบ่อนงบ่อน้ำที่ว่าแปลก
ที่ว่าแบบไม่เคยแห้ง บางทีเป็นน้ำผุดมาบางทีเป็นน้ำไหลมาไม่ขาดสายอะไรแบบเนี้ย
คือบางครั้งก็ไปเจอที่มาที่ไปแล้วทำให้ตกอกตกใจก็มีเหมือนกันใช่ไงคะ
อย่างที่นี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเป็นน้ำที่สามารถรักษาโรคภัยให้หายได้
มันจริงหรือเปล่าแล้วมีที่มาของน้ำอย่างไรไปติดตามกันครับ
กว่าจะเข้าไปได้มอไซค์ก็ต้องลากไปแบบนี้ ทุลักทุเล
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่นะครับของเขตป่าตำบลวังทงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
บุกกันไปเพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่า
โอ้ยมันซ่อนตัวอยู่ในป่าแห่งนี้แหละ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ
กว่าจะเดินเท้าเข้าไปถึงแล้วก็ต้องจุดทูบขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปอีกด้วย
มีความเชื่อไง นี่พอเดินทางเข้าไปคุณชิสา ค่ะ
เขาไปเจอกับคนแรกนะที่บอกว่าเจอกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่ชาวบ้านเขาบอกว่าบ่อน้ำเนี่ยนะมีฤทธิ์ในการช่วยรักษาโรค
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนบ่อน้ำแห่งนี้ไม่เคยแห้งเลยนะคะ
ดูพอไปเจอบ่อน้ำตรงนี้แล้วมันเหมือนเป็นถ้ำอะ
เนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็บอกว่าพอมาเห็นแบบนี้ก็ตกตะลึงสิ
แล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊ะบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่เทพเทวดามาใช้เปล่า
ทำให้เจ้าหน้าที่เขาต้องมีการจุดทูปกราบไหว้ก่อนถึงจะมีการสำรวจไงคะ
นี่เขาเตรียมอะไรไปรู้ไหมกระบอกไม้ไผ่
ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็นี่ลิ้นต่อใส่ขวดแบบนี้
เอาล่ะชาวบ้านเขาเชื่อว่าพอเอาไปดื่มกินแล้วรักษาโรคภัย
แล้วจะมันดีต่อตัวเขาเอง เป็นสิริมงคล
น้ำก็ใสดีแต่บอกไว้ก่อนนะไอ้ใสเห็นกินได้อย่างนี้
อย่าไปไว้ใจนะ โอ้คุณชนะเขาเชื่ออะไรใสมาแล้ว
วัยรุ่นชอบแต่อย่างนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับ
ก็คือนายกวิราชนะครับซึ่งเป็นนายกอบจบอกว่า
อยากจะสำรวจให้เรียบร้อยก่อนจริง ขอดูก่อนว่าตาน้ำคือจุดกำเนิดของน้ำเนี่ยมันมาจากไหนเอออยากจะสำรวจ
แล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำไปตรวจสอบด้วยว่าสามารถเอามาบริโภคดื่มกินได้หรือไม่
จะได้ไปบอกชาวบ้านในพื้นที่ว่าตรงนี้ดื่มได้นะสบายใจ
แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรปนเปื้อนเราจะได้รีบแจ้งชาวบ้าน
ฝากเตือนชาวบ้านเขาได้ทัน เออเนี่ยค่ะท่านก็ลงพื้นที่ไปดูด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็เราก็จะมักได้ยินข่าวแบบนี้อยู่เรื่อยนะคะเกี่ยวกับน้ำที่มันไหลมา
บางจุดก็หาสาเหตุได้หาต้นต่อได้บางจุดหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็ต้องรอหน่วยงานเขาตรวจสอบดูก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ ถูกต้องครับ